คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
แม้ว่าอาจจะดูตัวนี้มันยึกหยุยยึกหยุยยึกหยุย

เป็นนอนเป็นปริงเป็นพญาติเป็นอะไรอะ
คุณผู้ชมต้องดูนะฮะคุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนหรืออย่าปิดนะครับ

แต่ว่าอันนี้จะเป็นความรู้มากเลยนะครับ
เรื่องของเจ้าตัวดำที่อยู่ในสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้
เวลาเราไปซื้อสาหร่ายพวงองุ่นมาเนี่ย
โอ้โหเอามากินมันอร่อยนะกรุบ
คุณกินสดนะจิ้มกับน้ำพริกอร่อยอย่างนี้เลย

แล้วเขาบอกว่าตัวอะไรมันดุ๊กดิ๊ก
ไปดูมันนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าคลิปที่เธอเอามาลงนั้นลงไว้ว่ายังไงนะครับ
มีตั้งหลายตัวน่ะอุ้ย

จะเป็นปริงหรือว่าเป็นตัวประญาติเป็นอะไรก็ไม่รู้

อยู่ในสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้นะครับ

ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับเจ้าของคลิปนี้นะครับ
ก็คือคุณปริยากรพรมทองเนี่ย

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเย็นวันพุธที่ผ่านมานี้เอง

มาจากแม่ค้าในตลาดลำทัพฮะ
ซื้อมาสองถุงราคาถุงละสี่สิบบาท

และเมื่อถึงบ้านก็แกะใส่ถ้วยทันที
ลูกชายก็นั่งกินข้าวอยู่ก่อนแล้ว

โอ้แม่ดีจังเลยมีสาหร่ายพวงองุ่นด้วย

เหลือไปเห็นตัวอะไรมันดำดำ

มันคล้ายกับปริงคานกระดึบกระดึบไปมา

ทีนี้อุ้ยตายแล้วทำยังไงดี
นะฮะเธอก็ไม่กล้ากินสาหร่ายพวงองุ่น

เมื่อวานวันพฤหัสบดีก็เลยลอง
หยิบถุงสาหร่ายขึ้นมาดูอีกครั้งเอ๊ะ
ไอ้ตัวยึกหยือยึกหยือมันตายหรือยัง
หรือมันเลิกเกาะอยู่บนสาหร่ายแล้ว

พอเอามาเคลียร์ดูมันมีหลายตัวด้วย
ก็กังวลเลยล่ะทีนี้ว่าลูกชายที่กิน
ตัวยึกหยุยไปเนี่ยจะเป็นอันตรายไหม
ถามเลยถามว่าผู้รู้ช่วยบอกหน่อย
เอาจริงนะคุณดิฉันเคยอ่านในเพจสาหร่ายพวงองุ่น
เขามีการแชร์ข้อมูลนะบอกว่าจริงแล้วมันไม่ใช่ปลิงนะ
มันคือหนอนท่อมันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอยู่ในแบบน้ำเค็มอะ
แล้วมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังเขาก็บอกว่าจริงมันไม่เป็นอันตรายหรอก
ล้างน้ำเปล่านะสี่ห้าทีมันจะตายในน้ำเย็น
เออแล้วคือเขาบอกว่ามันเหมือนกับพวกหนอนหนอนขาวในผักคุณ

เหมือนผักแล้วไม่มีหนอนสะอาดมันไม่ได้หนอนชัยศพใช้อะไรใช้ซาก
ใช่แล้วผักที่สะอาดก็คือแบบเป็นผักที่ไม่มีสารพิษไงไม่มีสารเคมี
นี่ส่วนหนอนท่อนะเมื่อกี้เห็นตัวมันเป็นยึกดำยาวใช่ไหม

แต่จริงมันสามารถที่จะแผ่เหล่านี้ออกมาได้คุณ

มันแผ่อะไรของเขาอยู่นะ
ที่มันยื่นมาเนี่ยดิฉันก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออวัยวะส่วนไหนของมัน

เอาหนอนท่อไปเลี้ยงในตู้ปลาแล้วพอมันแผ่ยื่นออกมาแล้วมันสวยไงคุณ
ทีมข่าวของเรานะเข้าไปดูในเพจฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่นหลายเพจ
แล้วเราก็พูดคุยกับคนที่ทำฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่น
เพื่อให้ข้อมูลความรู้ด้วยนะฮะเขาเลยถ่ายคลิปมาให้ทีมข่าวเราให้ดูเลย
บอกว่าเห็นในข่าวเหมือนกันจริงแล้วอยากอธิบายว่ามันคือหนอนท่อ
มันเกาะอยู่กันแบบนี้เลยอยู่ในน้ำเค็มค่ะ
ลักษณะคล้ายปริงมีสีน้ำตาลหรือสีเขียว
แต่จริงมันเหมือนเป็นแมลงนะคุณ
นิยมนำไปเลี้ยงในตู้ปลามักจะเจอได้ในหน้าฝน
เป็นสัตว์ที่ไม่อันตรายหากเปรียบเทียบก็เหมือนกับแมลงที่มากัดกินพืชผัก
เป็นแมลงสะอาดเป็นนอนสะอาดล้างด้วยน้ำจืดสัก สี่ถึงห้า ครั้ง
หนอนท่อมันก็จะตายไปถ้าใครเนี่ยเผลอไปกินไม่ต้องกังวล
ไม่เป็นอันตรายดูคลิปที่ทางฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่นเขาถ่ายมาให้ดูหน่อยครับ จริงๆแล้วมันคือตัวหนอนท่อค่ะพี่ หนอนท่อที่ว่าเนี่ยคือลักษณะจะคล้ายปลิง คล้ายพยาธิแต่ว่าจริงๆอะเขาเป็นแมลงแมลงในที่
เขาจะนิยมเอาไปเลี้ยงในตู้ปลาครับ จริงๆแล้วเขาจะมีเป็นตัวหนอนท่อเนี่ยจะมีแยกเป็นหลายๆสายพันธุ์เลยครับ
พอเวลาเขาโดนน้ำจืดเขาจะช็อกตายทันทีเพราะว่าเขาเป็นสัตว์น้ำเข็ม
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีมีคนผู้บริโภคครับหลงหลงหรือไม่เห็นอย่างเงี้ยครับกินเข้าไปเป็นอันตรายไหมฮะ
ไม่เป็นอันตรายครับเพราะว่าอย่างที่เราแจ้งว่า
ตัวนี้เขาสามารถตายได้ตอนที่เขาโดนน้ำจืด อ่าเนี่ย
บายมาแบบนี้เลยนะครับ แล้ว ก็เขาบอกแบบนี้ ใช่ ค่ะ
บอกว่าคุณลูกค้าคือจริงแล้วสาหร่ายพวงองุ่น
ทางแม่ค้าจะทำความสะอาดมาแล้วรอบหนึ่ง

บางคนเข้าใจผิดเพราะว่าบางทีมีแม่ค้าบอกอย่าล้างนะ

เพราะไม่งั้นตัวเม็ดสาหร่ายมันจะแตกเพาะแตกเพาะเดี๋ยวกินไม่อร่อย

คุณลูกค้าถ้าไม่มั่นใจนะคุณลูกค้ากลับมาบ้านนะ
มาล้างได้อีกทีมาล้างน้ำเย็นก็ได้

ที่ที่ฉันบอกคุณผู้ชมว่าแบบไอ้ตัวยื่นๆยื่นมันคืออะไร

ว่าที่ยื่นด้านหน้าเนี่ยมันคือช่อผู้ขน
เป็นช่อผู้ขนชั้นเดียวเรียงกันเป็นวงแบบนี้ค่ะ
แล้วหนอนท่อจะเจออยู่ตามแนวปาการังใต้ระดับน้ำลงต่ำสุดเลยนะ
พอลดน้ำลงไปมันแตกช่อเลยฮะ

ช่อผู้ขนหรือบางคนก็เรียกว่าแค่เป็นหนวดอะไรอย่างนี้นะ
มักจะเลี้ยงไว้ในตู้ปลานะตู้ปลานะ